มาอีกหนึ่งเรื่องแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน

บอกว่ามีกลุ่มคนรักร่วมเพศ

ไปนัดเจอกันไปมีเพศสัมพันธ์กัน
ที่บริเวณอาคารแห่งหนึ่งกลางสวนลุม
เรื่องนี้นะคะพอถูกแชร์ออกไปถึงหู
ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

ถ้ามีนะมีหลักฐานรับไปเลยหนึ่งแสนบาท
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปเลย

สรุปแล้วบริเวณที่มีการพูดถึงในทวิตเตอร์
ไปเจอสิ่งนี้เป็นสีชมพู

คือมันอยู่บริเวณข้างอาคารแห่งหนึ่งกลางสวนลุม
ถูกใช้แล้วแล้วก็มีซองซึ่งฉีกแล้วเรียบร้อย
คืออาคารหลังนี้ตั้งอยู่ใจกลางสวนลุม
ผู้สื่อข่าวทราบข้อมูลมาว่าจุดนี้
เป็นบริเวณที่มีกลุ่มชายรักชายชอบเอามานัดกัน

พบร่องรอยถุงยางที่ใช้แล้ว
ซองถุงยางที่ฉีกแล้วอยู่เต็มพื้นเลย
แบบที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นอาคารใช่ไหม

แล้วก็จะมีต้นไม้บังหน่อยนะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหากหันหน้าเข้าตัวอาคาร
ชื่ออาคารบันเทิงฝั่งซ้ายมือจะมีห้องห้องหนึ่ง

ผู้สื่อข่าวของเราคิดว่าน่าจะเป็นห้องน้ำ
ตรงนั้นนะจุดนี้เป็นจุดอับ
ต้นไม้ก็บังแสงสว่างก็ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่มืด

ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังเก็บภาพอยู่นั้น
ก็มีรอปภท่านหนึ่งปั่นจักรยานมา

นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็นั่งรอเลยค่ะ
นั่งสังเกตการณ์บริเวณข้างอาคารนั่นแหละ
พบว่าจะมีม้านั่งเมื่อสักครู่นี้เป็นกลุ่ม

ทีนี้เต็นต์พอมันกางมันก็กั้นแสงไฟ

จุดนี้มีรอปภผ่านปั่นจักรยาน
สลับมาหยุดเฝ้าดูหลายครั้งต่อหนึ่งคืน

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกัน
ทราบว่าตามปกติสวนลุมในเวลาเปิดปิดเขา
เปิดก็คือตีสี่ครึ่งคนไปวิ่ง
ไปออกกำลังกายต่างๆปิดประมาณสามทุ่ม
ในบริเวณต่างของสวนลุม

หรือว่าพี่รอปภจุดต่างจุดละสองคน
รวมกว่า ยี่สิบ จุดถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ ครับ
นอกจากนี้มีรอปภปั่นจักรยานตรวจความเรียบร้อยด้วย
ส่วนเรื่องอื้อเฉาตามที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย

ส่วนใหญ่ก็คือบริเวณอาคารนี้แหละ
ชื่ออาคารบันเทิงฝั่งถนนวิทยุ

บันเทิง อาคารบันเทิงก็เลยบันเทิงเลย แต่พอดึกแล้วมันก็จะ บันเทิง
จุดนั้นมันคือเป็นจุดที่เงียบ

มันเป็นซอกตึกแบบรับตาคนหน่อย
และไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะจุดนี้
ผู้สื่อข่าวระบุว่าบรรดารอปภที่ปฏิบัติหน้าที่

เมื่อพบเห็นจะเข้าไปห้ามปราม
เวลาเคยเห็นคนเริ่มคุยกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กพลอดรักกัน
ไปเตือนไปไล่ให้ออกจากพื้นที่
หากพบเห็นรอปภปั่นมากลุ่มที่เขามาพลอดรักกัน

หรือนั่งเล่นจับกลุ่มคุยกันทำอย่างอื่นไง ไม่ให้มัน อืม
ทำเป็นยืนคุยกันคุยกันนู่นนี่นั่นปกตินะคะ
เขาบอกว่าต้องเข้าใจว่ารอปภไม่สามารถเฝ้าดูพฤติกรรมคนแบบนี้ได้ตลอดเวลา
เพราะปั่นจักรยานผ่านมาถามทำอะไรกัน

เขาก็ต้องไม่มีสิทธิ์ไปไล่ไง

เพราะหน้าที่จุดอื่นก็ต้องมี
จุดที่อันตรายในสวนลุมอื่นก็มีเขา

เขาก็ต้องไปพูดคุยกับคนที่เป็นคนจุดอื่น
จุดต้องสงสัยจุดอันตรายอื่น
จากที่เคยพบกลุ่มชายรักชาย

น่าจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน

แฝงเข้ามานั่งพักผ่อนกับเพื่อน

มักจะเริ่มรวมตัวกันบริเวณด้านข้างและด้านหลังของอาคารบันเทิง

ทีนี้เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราปักหลัก
ที่หลังอาคารบันเทิงนี่แหละจนมืดเลยนะ
สังเกตว่าช่วงหกโมงครึ่ง

นั่งไม่ได้ทำอะไรเหมือนกำลังรอใครอยู่
ซึ่งจุดนี้มืดเห็นแต่เงาเท่านั้นเอง

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปซุ่มๆดูเนี่ยนะคะ
ก็มีคนมานั่งอยู่เหมือนกันนะตามม้านั่งเนี่ย

เจ้าหน้าที่รอปภส่วนหนึ่ง
ก็มาเชิญคนที่นั่งอยู่ออกจากพื้นที่นี้
ให้เหตุผลว่าจำเป็นต้องเชิญผู้ใช้บริการ

เนื่องจากช่วงนี้มีข่าวไม่ดีออกมาหลายวัน
ว่ามีคนมาจับกลุ่มมีเพศสัมพันธ์กัน
จำเป็นต้องเข้ามาตรวจตาเข้มงวดพิเศษมากขึ้น
ผู้ใช้บริการสวนลุมบางรายที่เขามานั่งตรงนี้
เขาก็บอกเป็นการตอบกลับไปที่รอปภบอก

ไม่ใช่ ใช้มือถือจับ

เขามาจับโปเกมอนเขาเล่นเกมเฉย

เขามาจับโปเกมอนเขาไม่ทราบ

ขณะเดียวกันรอปภที่ตรวจตา

คนที่มาใช้จุดนี้มาใช้บริการจุดนี้

กลุ่มแรกก็คือคนมาเล่นโปเกมอนจริงมันก็มี
เพราะว่าเขาต้องย้ายไปจุดต่างไปจับโปเกมอน
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขายอมรับเลย
เป็นกลุ่มชายรักชายที่จะแยกตัวออกไปเป็นคู่

แล้วก็แยกออกไปเป็นคู่

ซึ่งพื้นที่สวนลุมกว้างมาก
ทำให้บางทีเมื่อไปเจอก็หลังจากที่กลุ่มนี้
เขาเสร็จกิจกันเรียบร้อยแล้ว

พอไปถึงเขาก็เรียบร้อยแล้วอะ
คือจะบอกว่านี่ดิฉันเคยไปนะ

ท่านผู้ว่าคะท่านโลกสวยมากเลย
ใครที่เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปไปให้ท่านดู

ไม่งั้นได้แล้วนะเดี๋ยวจะลองไปใหม่แล้วไปถ่าย
ถ้าเกิดยังมีนะแล้วเอาไปให้ผู้ว่าดู
แต่ตอนคุณถ่ายคุณระวังตัวด้วยนะคะ
ที่เล่าเนี่ยต้องระวังเรื่องของมิจฉาชีพด้วย

เพราะว่าความปลอดภัยมันสำคัญด้วยนะครับ